สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

อะฮะนี่ ไม่เจอนานเลย

ก็คือพอหนูมาปุ๊บพี่ก็ไปญี่ปุ่นไง

พี่เล่าให้เขาฟังแล้วว่าชาวสาบแช่งให้

นี่บางทีก็เนรคุณเหมือนกันนะ ชอบ

วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย

ดูซิว่าใครจะไลน์มาหาเราก่อน

เรื่องเล่าประทับใจในหลวงราชการที่เก้านะคะ
นายเฉลิมศักดิ์ลามโกมุทอดีตตำรวจหลวงได้เล่าเรื่องราว
ถึงพระอารมณ์ขันอันลึกซึ้งของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า

นายเฉลิมศักดิ์ลามโกมุทยศในขณะนั้นค่ะ
ท่านเป็นพันธุ์ตำรวจโทนะฮะก็ยังหนุ่มอยู่เลย
หลังจากได้รับพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำในวังไกลกังวลแล้ว
ผมจำได้ว่าคืนนั้นผู้โชคดีได้เข้าเฝ้ารับพระราชทานพระจิตรดานะคะ
มีนายตำรวจแปดนายและนายทหารเรือหนึ่งนาย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการที่เก้าเสด็จลงมา

และทรงอยู่ในฉลองพระองค์ชุดลำลองนะคะ

ทรงพระกรุณาพระราชทานพระบรมราชวาทมีใจความว่า
พระที่ให้ไปน่ะนะจะเอาไปบูชาก่อนเนี่ยให้ปิดทองซะก่อน

ผมเอาพระเครื่องที่พระราชทานไปปิดทองที่หลังพระแล้วก็ซื้อกรอบใส่
หลังจากนั้นมาสมเด็จพระจิตรดาหรือพระกำลังแผ่นดินองค์นั้น
ก็เป็นพระเครื่องเพียงองค์เดียวที่ห้อยคอผม
ผมได้กลับมีโอกาสกลับไปเฝ้าที่วังไกลกังวลอีกครั้ง

ผมจึงก้มลงกราบบนโต๊ะเสวยกราบบังคมทูลว่า
ใคร่ขอพระราชทานอะไรสักอย่างหนึ่ง
พระเจ้าอยู่หัวตรัสถามว่าจะเอาอะไร
ผมก็กราบบังคมทูลอย่างกล้าหาญชาญชัยว่า
ขอพระบรมราชานุญาตปิดทองบนหน้าพระ
เพราะที่ได้รับพระราชทานไปพระเจ้าอยู่หัวตรัสถามเหตุผล

ผมก็กลับมาคมทูลอย่างตรงไปตรงมาว่า
สมเด็จจิรดาหรือพระกำลังแผ่นดินนั้น
นับตั้งแต่ได้รับพระราชทานห้อย คอ แล้ว มีแต่เรื่อง
ทำงานหนักและเหนื่อยเป็นที่สุด

ก่อนที่จะมีพระราชดำรัฐตอบด้วยพระสุรเสียงที่สอบ

ปิดทองข้างหลังพระไปเรื่อย
แล้วทองจะล้นออกมาที่หน้าพระเอง
ล้นมาข้างหน้าเดี๋ยวคนก็เห็นเองนั่นแหละ
ได้มาเป็นแขกรับเชิญในมูไนท์นะฮะ
คุณคุณเฉลิมศักดิ์ ถูกต้องฮะเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญในมูไนท์
ถ้าสมมุติเราพูดถึงสมเด็จพระจิรดาหรือพระจิรดาเนี่ย
เป็นพระที่ในหลวงปั๊มด้วยพระองค์เองทุกองค์
มวลสารก็จาก จากที่หนึ่งเส้นผมของพระองค์ท่าน นะฮะ ที่ตัด
แล้วก็เราขออนุญาตใช้คำสามัญในการดำเนินรายการนะ

แล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยเวลาที่จะเสด็จไปต่างแดนหรือไปต่างจังหวัด
จะไปเอาดินที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปเอาในน้ำมนต์ในที่ศักดิ์สิทธิ

แล้วพระองค์ก็จะพกไว้ในกระเป๋าเนี่ยครั้งละสามองค์
แล้วก็จะให้กับข้าราชบริพาณทหารตำรวจ
ซึ่งครั้งนั้นเขาบอกว่าตอนที่เขาได้เนี่ย มีแต่เรื่อง
รู้สึกตัวเองทำงานเหนื่อยแล้วก็ไม่มีใครแบบว่ามองเห็นค่าเขาเลย
เขาก็เลยกราบบังคมทูลพระองค์ท่านพระองค์ท่านบอก
เออก็ค่อยติดไปเรื่อยเดี๋ยวก็วันหนึ่งจะเห็น
คนเห็นเองปรากฏทุกวันนี้พระองค์นั้น

เพราะว่าห้อยอยู่ มีทอง ออกมาตรงองค์พระจริง
แล้วก็ถ้าสมมุติส่องปุ๊บเห็นเส้นผมของในหลวงเลย

แล้วก็บอกว่าตั้งแต่นั้นผมไม่เคยเอาพระองค์นี้ออกห่างจากตัวผมอีกเลย

ซึ่งวันนั้นเป็นอีกหนึ่งวันทำให้เราได้รู้ว่า
โอเคแหละในตลาดพระจิรดาตอนนี้อาจจะมีมูลค่าที่สูงเหลือเกิน

ตอนนี้ไม่มีใครปล่อยก็ในตลาดตอนนี้มีคนปล่อยถึงขนาด

แต่ทุกองค์พระจิรดาเนี่ยเป็นพระที่พระองค์ปั๊มกับมือ

เพราะฉะนั้นจะไปเป็นพระที่มี พิธีพุทธพิเศษไม่มีอะไรเลย
พระองค์จะแล้วแต่แล้วบางทีก็จะมีตำหนิ

ก็จะมีตำหนิสำหรับคนคนนั้น

ซึ่งพระองค์ตั้งใจทำให้จริง
ก็ถ้าสมมุติมีโอกาสดูทางไทยรัฐทีวีออนไลน์เนี่ย
เรามีการย้อนหลังเกี่ยวกับสมเด็จพระพระจิร

บางคนก็บอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้คุณลองดูคอนเทนต์นี้ดี

อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าเกินความคาดหมาย

แล้วคุณจะรู้ว่าในหลวงของเราเนี่ย
พระองค์ท่านทรงเป็นผู้อย่างรู้จริง
แต่ตอนก่อนที่พระองค์จะพระราชทานพระจิรดาให้ใคร
พระองค์ท่านจะรู้เลยว่าพระองค์นี้จะต้องอยู่กับใคร
แล้วคนไหนจะต้องบูชาไซส์ขนาดไหน
อ๋อแล้วของของที่พี่ได้สัมภาษณ์นี่ประมาณไซส์ไหนคะ สองสองสองสอง

อยู่ในเซฟไปดูกันย้อนหลังเดี๋ยวแองจี้มันจะด่าฉันเอา
อยากรู้เลยเนี่ยต้องไปเปิดดู ท่านผู้ชมครับยัง

สกรูปหน้าหนึ่งเลยฮะวันนี้

ต้องยอมรับว่าสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
เราไปญี่ปุ่นมาปกติจะต้องเริ่มหนาวแล้ว

แล้วก็เหมือนแป๊บหนึ่งยิบเออ
ฮ่องกงปกติถ้าสมมุติคุณไปช่วงนี้

ก็คือแบบ ก็คือถือว่าร้อนกว่าตอนนี้

วันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งสกรูปหน้าหนึ่งเลยเนี่ย

มันละลายเป็นน้ำมากถึง หนึ่งพัน ล้านตันเลยนะ

คุณคิดดูดังนั้นแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้

ในปี สองพันหกร้อยสี่สิบสาม หรือ แปดสิบสี่ ปีหลังจากนี้ โอ้โห

จะสูงขึ้นประมาณสี่เมตร

ภาคใต้จะเหลือ สี่เมตร คือแบบมิดเลยอะ สี่เมตร เรา

เราพูดกันสมัยก่อนเราคุยกันสมัยเด็ก

วัยชีนวัยชีน สมมติเข้าวงการบันเทิงทำงานใหม่ๆ
เราจะได้ยินว่าอีกหน่อยเกาะฮ่องกงเกาะเอ๋ย
หรือแม้กระทั่งสิงคโปร์มันจะหายไป

เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าถ้าน้ำในมหาสมุทร

อุณหภูมิของโลก จะสูงขึ้นอีกสี่องศาเซลเซียส โอ้โฮ
จากปกติถ้าแบบสามสิบกว่าแตะสี่สิบเพิ่มเข้าไปอีก

คุณจะมีโอกาสเจออากาศ สี่สิบห้า
คือ ห้า องศาเซลเซียส แล้วก็จะส่งผลให้เกิด น้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ ไอ้ยา
ความน่ากลัวทั้งหมดมันเกิดจากธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไป
มนุษย์คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องรับมือมันคือความจริง

ก็มหาภัยพิบัติอาจจะยิ่งใหญ่หนักหนากว่าที่
นักวิชาการหรือนักทุกคนที่เขาวิเคราะห์กันมาอีก
ความน่ากลัวจากทั้งหมดเนี่ยนะครับ
คุณวันดีดรวันดีกุญชรยางคงจุนเจริญ
ผู้บุกเบิกและพัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าโซล่าฟาร์มเนี่ย
ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าทำให้รัฐบาลเนี่ยหันมาส่งเสริมการนำระบบ

แล้วก็เพิ่มความมั่นคงให้กับพลังงานไทย

ถือว่าณวันนี้มันเป็นประโยชน์ต่อการลดร้อง

อย่างมากนะฮะแล้วก็อย่างต่อเนื่องด้วย
รัฐบาลจะมีนโยบายช่วยชี้นำสังคมแน่วแน่

รวันดีเขาบอกว่าโลกก็จะยังมีความมั่นคงสวยงาม
เพื่อคนรุ่นต่อไปแล้วก็ความสุขกับสิ่งแวดล้อมที่ดี

สายพระเนธอันยาวไกลของพระองค์ท่านเนี่ย
ที่นำพาประเทศไทยให้ยั่งยืนล้ำยุคย้ำสมัย
ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่กล่าวพระราชดำรัฐของพระบาท
สมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ความว่าถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงหมดแล้ว
ก็ใช้เชื้อเพลิงอย่างอื่นได้
พระองค์ทรงตรัสไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ
แล้วก็มีแต่ต้องขยันหาวิธีที่ทำให้เชื้อเพลิงเกิดใหม่
เชื้อเพลิงที่เรียกว่าน้ำมันนั้น
มันจะหมดภายในไม่กี่ปี
หรือไม่กี่สิบปีก็หมด
ถ้าไม่ได้เชื้อเพลิงที่มาทดแทน

พระราชดำรัฐพระองค์ท่านจึงเปรียบเสมือน
สิ่งที่คอยย้ำเตือนพวกเราเสมอให้รัก
แล้วก็หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ
ตลอดจนการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า
ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นเอาไปใช้กันหมดนะ
พลังงานแสงอาทิตย์ก็มีไม่พัฒนาไปถึงไหนสินะ

ใช้น้ำมันมันง่ายกว่า มันง่ายกว่า

แต่งงานกันสุดชื่นมื้นเลยอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ

อร์ดนั้นเขาสิบล้านนะคะ

นี่เดี๋ยวแยกแยะให้ว่ามันมีอะไรบ้าง

ลูกเจ้าของฟาร์มไก่ชนและคอกม้าเมืองสองแควร์
ยกขันหมากหอบสินสอดไปถึงสิบล้านค่ะ

เขาบอกว่าคบหาดูใจกันมาได้สองปีค่ะ

ก็เขาเรียกว่าเป็นแต่งงานระหว่าง
บ่าวสาวนางสาวนัญพรสำรานรื่น
ส่วนลูกเจ้าของร้าน

ชื่อดังของที่จังหวัดเลยใช่

น่าใช่ถูกต้องแล้วก็มีนางสาวพัชราพรพันธเศษ
หรือว่าน้องเมย์อายุ ยี่สิบห้า ปีก็เป็นลูกสาวคนโตของเจ้าของฟาร์มไก่ชน
แล้วก็คอกม้าเมืองสี่แควร์จังหวัดพิศนุโลก
ก็ขบวนขันหมากมาเป็นสินสอดนะคะมีเงินสดไทยในหนึ่งแสนบาท
เงินสดสวีเดนสามแสนบาทมีสวีเดนด้วย
ทองหกบาทแหวนเพชรห้าหมื่นบาทที่ดินสามแปลงสิบสองไร่กว่าเจ็ดล้าน

เพชรเงินสดเงินต่างประเทศ
ที่ดินทุกอย่าง ใช่ ที่ดิน สิบล้าน
บอกสองคนนี้ก็ไปเจอกันที่ผับแห่งหนึ่งในพิศนุโลกเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ
เห็นครั้งแรกเนี่ยสาวเมย์ ก็บอกเลยว่าปิ๊งมากรู้จักคนนี้มาเนี่ย
ก็เลยลองคบหาดูใจกันมาสองปีหลังจากนั้นก็ชวนกันมาอยู่ที่บ้านเลย
แล้วก็เปิดร้านเสริมสวยลองดูอีกสักหนึ่งปีซิว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาโอเคไหมที่จะอยู่ด้วยกัน
ว่าคนนี้ใช่คู่ฉันหรือเปล่าเพราะใช่ปุ๊บเขาก็ชวนมาเลยค่ะ
พ่อแม่ของทางฝ่ายหญิงไปถึงใบยก
จัดเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
กลางตึกใบหยก ของตึกใบหยก เขาขึ้นไปนู่นเลยชั้นบน แปดสิบสี่ค่ะชั้น
สิบสี่ ขอ แต่งงานอย่างเงี้ย แต่จริงๆพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเขาก็บอกชัดเจนว่าตอนแรกก่อนที่จะรู้ว่าลูกตัวเองเป็นทอมเป็นดี้เนี่ยก็รับไม่ได้แหละเก๋ไหมล่ะเก๋ไหม ล่ะ
แต่เขาก็รู้สึกว่าณวันหนึ่งที่จะแต่งงานกันลูกไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
อยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมกันทำมาหากินช่วยเหลือกันพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็เลยโอเค
เอาล่ะนั่นคือที่จังหวัดเลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเราไปที่กาลสินกันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวกลับมากันก่อน
ตอนนั้นเขามีการเรียกว่ามีการเลี่ยลายเงินจากทุกบ้านเลย

ไม่ใช่อันที่พี่เคยบอกว่าทั้งหมู่บ้าน
ปอบทุกคนมีกี่หมู่ในหมู่บ้านมีกี่บ้านก็แล้วแต่

มีคนตายแบบไม่รู้สาเหตุเยอะแยะ อีกแล้ว
เราเคยเสนอข่าวแบบนี้ไปเดี๋ยวมาดูกันอีกต่อไปช่วงหน้า
เป็นข่าวฮือฮากันเหลือเกินนะฮะวันนี้ข่าวใส่ไข่ของเรา

อันนี้จริงเลยใช่ไหม เขาไล่ผีเนี่ยเหรอ?
หมดเนี่ยชาวบ้านอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินเนี่ยนะฮะ
รวมเกือบพันครอบครัวนะฮะเกือบพันครอบครัว
ทุกครอบครัวเนี่ยจะใส่เงินคนละห้าสิบบาท

คนในหมู่บ้านตายไม่รู้สาเหตุพี่ ห้าคน อืม
อันนี้ภาพที่เห็นนี่คือ นี่
คือที่สารากลางหมู่บ้านหนองชุมแสงนะฮะ
ตำบลหนองใหญ่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินเนี่ย
ชาวบ้านทั้งห้าหมู่บ้านเนี่ยได้รวมตัวกันจัดพิธีไล่ผีปอบ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องหลายราย
โดยชาวบ้านเชื่อว่าผีปอบเนี่ยทั้งหมดแล้วเราก็คิดว่า๑๐๒๐ตัว

กว่าตัวกำลังจะจ้องเอาชีวิตชาวบ้านในหมู่บ้านอยู่เนี่ย
โดยแต่ละลายเนี่ยแล้วก็ในหมู่บ้านในแต่ละลาย
แต่ละรายเขาบอกเฮ้ยมันก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมายใน

ทุกคนรวมเงินกันหมดขอเก็บบ้านละห้าสิบบาท
เพราะว่าทุกที่แปลกว่าทำไมมีคนตายแบบไม่รู้สาเหตุ
ไหลตายบ้างนอนหลับไปตายบ้าง
รวมแล้วเนี่ยในระยะเวลาไม่เท่าไหร่เนี่ยห้าคนมาแล้ว
ในหมู่บ้านคนกลายเป็นศพไปห้าศพแล้ว
โดยพิธีกรรมดังกล่าวเนี่ยนะฮะชาวบ้านทั้งห้าหมู่บ้านเนี่ย
ได้ร่วมออกเงินกันลงขันครอบครัวละห้าสิบบาท
บางครอบครัวยิ่งรู้สึกจะเชื่อหนักเลยกว่าสองร้อย
บางครอบครัวก็ห้าร้อยแล้วแต่
เพื่อเป็นค่าวัสดุในการหนึ่งแน่นอนเขาบอกมีค่าอะไรบ้าง
เครื่องเส้นไหว้ล่ะในการจับผีปอบ
เพื่อจับผีปอบต้องใช้หายสิบห้าหาย
แล้วก็ได้เชิญพ่อหมอบุญทรงฮะ
พ่อหมอบุญทรงปฐุมชัยเป็นใคร
ผู้เอ็กซ์เปิดในการจับผีปอบ

เชิญท่านมาเป็นถ้าสมมุติแองจี้หล่อนหัวเราะอะไร
คือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผี ปอบเลย ค่ะอะ ใช้ คำนี้ ไปเลยทีเดียว เฉพาะทาง เฉพาะ ทาง ถูกไม่ พี่เมย์เพราะว่าอย่างเงี้ยเราใช้ผีคืออะหมอผีมีหลายแบบถูกไหมคะ หมอผีคนนั้นคนนี้ไม่ได้ต้องใช้ อ่า

อนกัน เช่นผีผีกระหังผีกระสือผีปอบผีอะไรเงี้ยต้องใช้ให้ถูกทางไม่
น่าจะเอาแองจี้ไปไล่จับผีปอบกับเขาด้วย

อย่างที่บอกว่าคุณพ่อบุญส่งประทุมชัยอายุเขาห้าสิบหกปีเองนะ
เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด้านการปราบผีปอบจากจังหวัดมหาสารคามนู่น
โอ้มหาสารคาม ต้องไปเอาจากมหาสารคามมาที่กาลสินคุณคิดดู

ศิษย์ลูกหาอีกสิบสี่คน
เพราะว่าในระหว่างที่ทำพิธีจะต้องวิ่งไล่จับผีปอบด้วย
เราเคยเห็นภาพอยู่อะ หมู่บ้านอื่นคือคนตัวเป็นๆโดนปอบสิง แล้วเอาวิญญาณออกมา จาก คนคนนั้นฮะ ไม่ ไม่ค่ะไม่เหมือนเขาวิ่ง
ไล่จากลม ๆอย่าง นี้เลยป่ะ มันจะเป็นดวงวิญญาณในหมู่บ้าน ไม่แล้วเขาเขาจะเคาะไงเคาะเคาะเคาะเคาะเคาะเคาะเคาะเคาะพออย่างเงี้ยมันได้ยินเสียงมันก็จะหนีหนีหนีหนีหนี แล้วจะรู้ได้ไง ซึ่งหมอเขาเห็น แล้วมัน
เห็นแต่ตาเปล่ามองไม่เห็น ไม่เห็นต้องเป็นต้องเป็นบุคคลต้องไงคะต้องใช้ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้น
คือคุณคิดดูแล้วกันว่าชาวบ้านห้าหมู่บ้าน
มาประชุมกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วก็มีมติฮะมติจากชาวบ้านมติจากกรรมการหมู่บ้าน
มติบอกว่าเอาละเว้ยปอบเฟสติเวิลหน่อยเพราะว่า มาทั้งหมู่บ้านจริงเห็นไหม
แบบไม่มีสาเหตุกันเยอะอะพี่
ราณแล้วซึ่งการจัดพิธีกรรมนอกจากจะเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปแล้ว

คนละห้าสิบบาทบางทีทุกคนมีอยู่แล้วคนละห้าสิบบาท

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณคิดดูว่า

กลายเป็นแบบว่าทุกคนมีความรักหมดแล้วเหมือนพี่เหมือนน้องกัน
แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้คนในชุมชนด้วย
ชาวบ้านนะฮะบอกว่าความเชื่อเหล่านี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่บ้าน
ทำให้ชาวบ้านหลายคนกลัวว่ามันจะมีเหตุร้ายขึ้นมาอีก

ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีพิธีอย่างนี้มาก่อนเลย

ก็เดี๋ยวจะดูซิ สิ่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านเขายอมรับกันคือ เป็นยังไง บ้างอะ ว่า

แล้วก็คนไม่ตาย คนสบายใจขึ้น
ต้องตามต่อว่ามีใครตาย ว่าจะมีใครเกิดอะไรขึ้นอีกไหม
ปอบถูกจับไปแล้วที่หมู่บ้านนี้นะฮะ
แต่ว่าที่ทั้งโลกตอนนี้ก็คือยีราฟกำลังจะสูญ
นี่ไงยีราฟจะมีสูญพันธุ์
ปีที่ผ่านมานะคะเมื่อปีสองห้าสองแปดเมื่อสามสิบเอ็ดปีก่อนเนี่ย
ยีราฟนั้นมีอยู่แสนห้าถึงแสนหกตัวนะฮะ
แต่ปีที่แล้ว สองห้าห้าแปด เนี่ยนะคะเหลือ เก้าหมื่น ตัว

จากแสนหกเหลือเก้าหมื่นตัวหายไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าที่มันอยู่เนี่ยโดนลุกลาน

อาหารการกินคนตอนนี้คนเยอะขึ้นคนก็ไปเอาที่สร้างเมือง
อาฟริกาก็ไม่มีที่อยู่ให้สัตว

และสัญญาณที่ดีก็มีบางที่เพิ่มขึ้นแต่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่ส่วนมากแล้วนะฮะเจ็ดประเทศลดลงหมดเลย
ชะตากรรมของสัตว์คอยาวเลี้ยงลูกด้วยนมนี้
ไม่สู้ดีอันนี้ก็เป็นข่าวมาบอกกันนะคะ
เขาบอกว่าในอนาคตอาจจะแบบไม่เห็นยีราฟกันอีกแล้วเหรอ?
ไปแล้ว คือจริงๆ คือเรามีโอกาสได้เห็นเพราะเราไปสวนสัตว์ ใช่ เราอะคงยังเห็นอยู่
แต่ไม่รู้ว่าโดยแบบว่าถ้าสภาพที่มันอยู่ตามธรรมชาติจริงมัน
ตอนนี้เยอะสุดก็อยู่ในหนังการ์ตูนเรื่องไลออนคิงแล้วน้องเอ้ย

ไหนก็เปิดหน้าเจ็ดแล้วค่ะเห็นอีกหนึ่งข่าวอันนี้
คิดค้นยาคุมกำเนิดสำหรับผู้ชาย
อันนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับผู้หญิงไหมพี่หนูอยากรู้

ยาคุมหมายถึงว่าก่อนจะมีอะไรจะต้องกินยาคุมเหมือนผู้หญิงอย่างนี้

มัยป้องกันคู่นอนตั้งครรภ์แล้ว อั นนั้น เป็นเรื่องนั้นแต่อันนี้เนี่ยเป็นวิธี กันนี่อะฉัน ยัง พูดอยู่เนี่ย แองจี้เธอใช้ถุงยางอนามัยบ้างหรือเปล่าเธอ

บอกอย่างนี้สวมถุงยางอนามัยเนี่ยเป็นแบบวิธีธรรมดา

แต่ตอนนี้เนี่ยมีนักวิจัยได้คิดค้นยาคุมกำเนิดชนิดใช้ฉีดนะคะ
สำหรับผู้ชายสรรพคุณนี่ก็คุมกำเนิด ฉีดยาเหรอ?
ใช่เป็นแบบว่าคุมกำเนิดได้
อาจจะนับว่าเป็นยาคุมกำเนิดที่ใช้กับผู้ชายขนาดแรกเลยทีเดียว
ขณะที่ยาคุมกำเนิดที่ผู้หญิงใช้อยู่มีมากมายหลายขนาดมาก
แล้วก็ฝ่ายหญิงก็เป็นคนสกัดตะลุมตุ้มป่องของตัวเอง
ไม่ให้ตั้งท้องออกมามันมีหลายวิธี
แต่ในการทดลองเนี่ยเพื่อดูความปลอดภัยและประสิทธิภาพ
วิจัยได้ฉีดยาคุมกำเนิดให้กับผู้ชายวัยชะกันนะคะ
อายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปีจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน
ปรากฏว่าสามารถที่จะคุมกำเนิดคู่ขาไว้ไม่ให้ตั้งคัน

ยี่สิบหก สัปดาห์ คุมได้ถึง ยี่สิบหก สัปดาห์ เออแต่เขาบอกว่ายานี้ยังมีข้อเสีย ก็โอเคนะ
ก็คือว่าก่อให้เกิดผลข้างเคียงอันไม่น่าปรารถนา
เช่นเจ็บปวดตรงจุดที่ฉีกเข้าไปปวดกล้ามเนื้อมีสิวขึ้น
แต่บรรดาอาสาสมัครไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าก็บอกเต็มใจมากนะคะที่จะใช้มัน
คือยังไงก็แล้วแต่เป็นคุมกำเนิดจะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาตอนหลัง
ก็ฉีดเลย เรื่องไม่ท้องแต่โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ได้คุมใช่ไหม นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
โรคที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ก็ไม่ได้คุม ก็ว่าไปนะฮะ
เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นึงแน่นอนคุณตูนบอดี้แลมคนติดตามเขามา
ฉันรักเขามาก เจ็ดสิบกว่าล้าน เป็นหัวใจ หล่อมากแม่บอกเลย ฉันรักเขามาก เจ็ดสิบกว่าล้าน
จริง ประเด็นคืออีแจ็คไปวิ่งกับเขาทำไมตัวอ้วนเป็นแฟนตูนขึ้นมาเลย
เขาก็ไปบ้างเป็นระยะทาง ช่วยช่วย เอาชนะ ตัวเอง เดี๋ยวกลับมากันฮะ สนับสนุนโดย All New Innova Crysta
ปลาหมึกแท้เต่าทอง อร่อยทั้งชนิดเส้น

มากดิฉันรักเขาเลยจากที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับของเพลง
เพราะดิฉันฟังแต่เพลงโบราณฉันไม่ค่อยฟังเพลงสมัยใหม่

ใช่ที่เขาพูดไปที่วิ่งไปที่เรื่อง
ตอนนี้เรารู้แล้วเหตุผลเขาที่เขาต้องวิ่งเพราะอะไร
ให้คนตื่นขึ้นมาว่ายังขาดแคลนอยู่แล้ว
ถ้าเรามีสิบล้านคนให้คนละสองบาทก็เป็นยี่สิบล้านบาท

ง่ายคุณตูนเนี่ยเป็นคนสุพรรณบุรี

เขาเป็นคนพี่แอดเป็นน้าคือคนสุพรรณ
แต่หลายคนบอกเอ๊ะทำไมไปสร้างโรงพยาบาลที่บางสะพาน
ช่วงหนึ่งคุณตูนเคยไปอยู่วังสะพานเหมือนกัน
จริงคุณตูนเนี่ย ไปอยู่สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไปอยู่เลย
เขาเห็นว่าโรงพยาบาลรัฐบาลที่นั่น

รู้เรื่องเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรกับถิ่นฐานที่เขาเคยไปอยู่

ได้ไปอาศัยอยู่ที่นั่น คือความจริงอะ

ไปช่วยสมทบทุนในการสร้างโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ปรากฏว่าทะลุไปอีกฮะทะลุมากกว่าเวลาจัดรับโทรศัพท์การกุศลอีก

ตอนแรกยี่สิบฉันก็ตื่นเต้นแล้วนะที่เขาโกนหนวดอะ
ฮะลบลบไปหกสิบฮะพอจบได้เจ็ดสิบล้านโอ้ยเจ๊
อันนี้ไปช่วยได้ตั้งหลายโรงพยาบาล เขาบอกว่าคุณไอเยอะหยอดกระปุกออมสินช่วยโรงพยาบาลขาดแคลนทั่วประเทศ

คือตูนบอดี้แลมเดินหน้าทำโครงการเก้าคนละเก้าวิ่งสิบวันสี่ร้อยกิโลเนี่ย
ระดมทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์กับโรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์เนี่ย
ก็อย่างที่บอกกันว่าได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ล้านบาท ค่ะ
ตูนได้โพสต์ข้อความถึงก้าวต่อไปที่จะทำเพื่อสังคมไทยระบุว่า
ถ้าต่อไปจะมีกระปุกออมสินให้ทุกคนช่วยกันหยอดคนละห้าบาทสิบบาทต่อเดือน
ส่งให้โรงพยาบาลอื่นที่ขาดแคลนล่ะ
เพื่อให้เป็นพลังเสริมให้กับคุณหมอและเจ้าหน้าที่ที่เสียสละ
ให้เขามีแรงใจแรงกายที่ดี
เพื่อให้โรงพยาบาลที่เขารับผิดชอบเนี่ย

ในการช่วยรักษาชีวิตของคนไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น

ก้าวต่อไปของคนไทยเพื่อคนไทย

ปกติตูนจะไม่ค่อยโพสต์ในไอจีหรือโซเชียลเท่าไหร่ใช่ไหม
โพสต์น้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรถึงคุณก้อยเท่าไหร่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ

โพสต์ว่าถือเป็นครั้งแรกเลยนะเป็นครั้งแรกเลยทีเดียว
ตูนได้โพสต์ภาพอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญที่อยู่ด้วยเสมอระหว่างการวิ่ง
การกุศลโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อระดมทุนช่วยโรงพยาบาลบางสะพาน
ลงในไอจีของเขาเนี่ยนะฮะผมไม่ค่อยโรแมนติกอย่างใครเขา
ไม่ชอบพูดมาก พูดเยอะเลอะเทอะแค่รู้สึกว่าอยากทำให้เห็นมากกว่า นี่

เคยโดนว่าอยู่เสมอว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญจนมาถึงวันนี้เป็นเวลากว่า
ปีที่รู้จักและคบกันมาหกปี

ที่คอยอยู่ข้างกันเป็นมากกว่ากำลังใจที่สำคัญที่สุด

นี่ก็โรแมนติกมากแล้ว รถเมย์ตอนมีแฟนเขาเคยโพสต์ให้
ธออย่างนี้ไหม นี่ เขาโพสต์ที่ฉันนึกฉันเขินไปด้วยอย่างนั้นเขาโพสต์ให้ฉันเนี่ย พี่ เขาโรแมนติกมากเลยนะ คุณเหมียว ก็เห็นไหมคะขนาดพี่เหมียวยังยังรู้สึกอย่างนี้ต้องดูหน้าพี่ก้อย วันละ

โรแมนติก ไม่ คชาภาของแบบนี้ไม่มีอายุความเว้ย จริง ถ้าถามเรานะไม่ต้องโพสต์บ่อยก็ได้แต่โพสต์อย่างนี้เขาจะดีใจมากเป็นพิเศษเลยนะความรู้สึกมันจะเป็นมากกว่าปกติที่เป็น เขาไม่แบบว่า
ไม่ไม่เพอร์เจอร์ คือปกติเขาไม่ค่อยสวีท
กันเท่าไหร่ใช่ไหม เอ็นดู สวีทเขาก็ไม่ค่อยออกสื่อ นี่ดูหน้าพี่ก้อยสิคะเลือดฝาดเจียวเห็น เออเขาอยู่

ก็ไปด้วยเลยเป็นสิบวันนั่นนะคะ

เดี๋ยวจะหามาให้เดี๋ยวขอเข้าตึกก่อนเดี๋ยวจะไปหามาให้ เรียบร้อยทุกวัน

ตอนนี้ก็โดนคดีเรื่องทำร้ายร่างกายไป

ว่าเขาเขาถูกกล่าวหาว่า

ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นคดีความกันอยู่นะฮะ
ซึ่งตอนนี้บาร์เบอร์ก็ถูกลื้อหมดเลย

ตอนนี้ล่าสุดนะคะอุ้มก็มา

เลิกทานเนื้อวัวตลอดชีวิตแล้วค่ะ
ก็มีคนเข้ามาอนุโมทนาสาธุก็ไปทำบุญไง
ดีแล้วค่ะพร้อมกับมีคนให้กำลังใจมากมาย

หมอลักษณ์เนี่ยนะ เป็นอะไร
หมอลักษณ์เคยพูดเมื่อเดือนอะไรนะ

กฎา ไม่ตอนนั้น แองจี้เราอัดเออเราอัด

ว่าพี่อุ้มจะยังไงบ้าง สิงหาสิงหาไป

ตอนนั้นชีวิตเขากำลังมีความรักอยู่เลย

ปีระวังสามเดือนปุ๊บมีเลย

ว่าเป็นทุกขละเป็นอะไรเขาพูดเลย ไปเสิร์ชหาดูค่ะคุณผู้ชม

ครัว น้องนิวเคลียร์พี่อุ้ม
บอลน่ะบอลอยู่ไหนประกันตัวมาแล้วใช่ไหม ประกันประกันประกันประกันเขาได้ออกมาอยู่ใช่ไหม

บางทีก็ไปดูย้อนตรงนั้นอีกนะ นี่อ้ำพัชราภา

แอ้นยายอ้ำเก่งมากเพื่อนช่วยกันกู้กลับมาได้หมดเลย
ตอนนี้ดาราที่มียอดเยอะๆๆๆตอนนี้เขาจะ

ฉันเคยเล่นไปสี่แสนห้าฉันนี่แหละคนแรก
โดนแฮ็กไปก็คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี

ไอจีแฮก ก็เลย ไม่ใช่ฉันไปบอกไอ้วูดดี้

ฉันบอกเออเนี่ยเป็นคนใช้รหัสนี้
เดียวแค่นั้นฉันโดนแฮ็กเลย นี่ไงล่าสุดคุณ

ก็โดนกับเขาเหมือนกันนะคะ ไอ้แม็กมีอยู่ล้านกว่าป่ะ

ชื่อแมทพิรณีตอนนี้ก็

แล้วไอ้ฮั่นเป็นคนที่เอากลับมาเร็วมาก เก่งเก่ง เนี่ยเขาบอกว่ามัน
มีวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขนะคะ

ถูกแฮ็กต้องทำยังไงบ้างบอกว่าหนึ่ง
หากผู้ใช้อินสตาแกรมพบว่าไม่สามารถ

คือให้เปลี่ยนรหัสผ่าน
พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดของหน้าจอนะคะ จากนั้นก็คลิกที่เมนู Login เข้าไปใหม่เลย เลือกลิงก์ที่บอกว่า forget อืม
เพราะลืมพาสเวิร์ดไปก็เพื่อจะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่
หลังจากนั้นก็กรอกอีเมลที่ใช้สมัครบัญชีของเรา
เพื่อที่จะตั้งรหัสใหม่โดยระบบก็จะลิงก์

เขาเอาไปทำอะไรไม่หนูกู้ไม่ทันพี่

เอาไปขาย ยอดเธอสี่ห้าแสนตอนแรก ภายในคืนเดียวไม่กี่คืนก็

ของพี่แมทอะ เอาไปขาย ไอ้แมทไอ้แมทคงกู้ไม่ได้แล้วเนาะ คนก็

อ่าเขาก็ต้องแบบ อันนั้นก็ยังคา หนึ่งจุดหกล้านก็หนูได้เป็นหลักเป็นแสนเลยนะคุณแม่
ได้เงินเป็นแสนนะ อ่าใช่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ถ้ามีหนึ่งหมื่นเริ่มอ๋อเหรอหมื่นหนึ่งพันหนึ่งเหรอ

เทศกาลแฮ็กมากันอีกแล้ว ไม่เอาสิคะ

ฉันยังไม่รู้เลยประจวบหนาวมากแล้วฮะโอเคฮะ

แต่คืนนี้ตามคำเรียกร้องอีกครั้งหนึ่ง

เราเป็นสัญจรจังหวัดแรก

อยู่ดีบอกว่าจะไปคำชโนธ อยากไปด้วย
อาจารย์เช้าบอกมดมดจะเชื่อพี่หรือเปล่าไม่รู้นะ
พี่ฝันเห็นงูติดต่อกันมาสามคืนติดแล้ว
อาร์ตประสุทธิ์ทิ้งคิวทุกอย่างอีเวนต์
แล้วก็ขอไปไปคำชโนธเพื่อเป็นแขกรับเชิญในเทปนี้
เราเคยเจอตำนานผีจ้างหนังใช่ไหมฮะ

เราจะไปเจาะลึกกันโอเคตอนนี้เรารู้ว่ารายการไหนก็ไปคำชโนธ
แต่คุณดูมูไนท์เรากลับมาให้คุณดูอีกครั้งหนึ่ง
คำชโนธในค่ำคืนนี้คุณจะแปลก
จริงว่าในขณะที่พายุฝนกำลังเข้าหนักตลอดทาง
ไปถึงปุ๊บเหมือนมีสปอร์ตไลท์ส่องลงมาให้เราถ่าย

ตรงนี้เนี่ยทุกคนงงหมดแล้วก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ระหว่างถ่ายปุ๊บ
ถ้าใครจะเชื่อก็เชื่อว่ามีพญานาคขึ้นมาจริง
จะเป็นยังไงคืนนี้สี่ทุ่มตรงไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง นะฮะ
เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งซีรีส์ที่จังหวัดอุดร
เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไปจังหวัดที่คนถูกหวยมากที่สุด
คืออุดรธานีแล้วส่วนใหญ่เป็นร้านลอตเตอรี่
ว่าเวลาก่อนเขาถูกหวยเนี่ยเขาจะมีสัญญาณอะไรก่อน
ส่วนมากเป็นคนขายที่ถูกจริงพี่ แต่ทุกคนกลับมาทุกขลาบหมดแล้ว
คนที่ได้ห้าสิบล้านพ่อแม่ก็ตายหมดเลย จ้ะ
พ่อแม่ตายหน้าบ้านตัวเองอะไรอย่างนี้เดี๋ยวกลับมาดูในมูไนท์

พรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีฮะ ค่ะ